เชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยเจอประสบการณ์ซื้อของออนไลน์แล้วได้ของไม่ตรงอย่างที่ตั้งใจไว้
คราวนี้เป็นคุณอ้นศรีพันธ์คุณอ้นศรีพันธ์สั่งอะไร ซื้ออะไรแล้วได้อะไรเชิญชมครับ
Support หัวใจเราเดี๋ยวนี้นะคือสองสามอาทิตย์ที่แล้วเราต้องการกระเป๋าใบนี้มาก เราชอบกระเป๋าถุง เราก็เลยคิดว่าเออมันน่ารักดี ใส่ของไปทำงานกุ๊กกิ๊กเป็นกระเป๋าถักก็ F มาหนึ่งใบสีเขียวนี้ก็ชอบสีเขียวนี้น่ารัก แล้วก็ F สีชมพูมาอีกหนึ่งใบสีเป็นสองใบ
ก็ไหนๆก็สั่งจากต่างประเทศแล้วก็ F มาสองใบคือชมพูนี้และ
สีเขียวนี่ใช่ไหมทุกคน ดังนั้นมันมีไปรษณีย์มาส่งมาถึงทุกคน
เป็นอย่างนี้ทุกคน ทุกคนเป็นได้ ให้ข้าพเจ้าถักเองทุกคน
มันคืออะไรทุกคน มันคือกระเป๋าอะไรทุกคน
นึกว่ามาถึงบ้านเราก็จะเป็นอย่างนี้เลยสบายเลยทุก
คนเราไม่อยากได้มันแล้วทุกคนเราไม่อยากได้มันแล้วทุกคนเราทำไม่เป็นทุกคน
นี่คือการระบายความเจ็บช้ำของคุณอ้นศรีพันธ์
หลังจากซื้อเลือกนะเลือกอย่างสวยเลือกอย่างชอบเลย
สีเขียวใบหนึ่งชมพูใบหนึ่งสั่งออนไลน์จากต่างประเทศด้วยนะ
รอตั้งสองอาทิตย์เปิดออกมาแม้มันเป็นไหมพรมสองสี
เขาคำนวณมาแล้วล่ะคุณอ้นถ้าคุณอ้นถักนะก็จะได้แบบนี้แหละ
นี่แหละครับเธอยอมแล้วว่าส่วนหนึ่งเป็นความผิดพลาดของเธอเองนะ

อย่างนั้นคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวนี้สินค้าแบบนี้เยอะนะ

หรือว่าพี่เอนันมานั่งอยู่ ช่วยกันเถอะ

นะครับ เชิญ